เอาละครับคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุกลางแยกที่จังหวัดชนบุรีฮะ
รถจอดติดไฟแดงกันอยู่นะถูกชนกันหลายคันเลย
แต่ที่หนักหน่อยนี่จะเป็นรถตู้ทึบถูกชนอย่างจังฮะ
แม่ไปดูเหตุการณ์เลยฮะ
ดูดีนะมันเป็นรถปล่อยรถทางตรงไม่มีรถเลี้ยวมา
ไม่งั้นรถตู้ทึบคันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงถูกไถออกไปนู่นนะฮะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับจับภาพรถบรรทุกเบรกแตกครับนะฮะ
แล้วก็เฉียวชนรถที่จอดติดไฟแดง
นี่ อืมคือรถใหญ่แรงเฉื่อยมันก็เยอะ ใช่ฮะ
แล้วรถ โตโยต้าขาวนี่กระจกข้างขวายังอยู่เปล่าน่ะ
กระจกไอ้มองข้างน่ะแต่ที่แน่รถตู้ทึบไปนู้น ไปนู่นเลย
ถูกไถไปนู่นเลยเหตุเกิดบนถนนเศรษฐกิจนะครับ
เป็นทางแยกในพื้นที่หมู่สามตะบนหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ฝั่งขาเข้าเมืองชนบุรีนี่แหละที่เกิดเหตุพบรถพ่วงยี่สิบสองล้อครับ
อีซูซูนะหน้ารถพังยับทีเดียวนะฮะก็ไปเจอรถตู้ทึบสีขาวด้วยนะครับ
ท้ายพังบี้อยู่ข้างหน้านะครับใกล้กันนะครับเป็นรถกระบะอีซูซูนะครับ
สีขาวป้ายแดงอีกคันหนึ่งถูกรถพ่วงเฉียวชนรถด้านขวา
แล้วกระจกข้างก็เสียหายนี่นี่ นายเสถียรรำมนาอายุสามสิบหกปี
เป็นคนขับรถกระบะตู้ทึบเล่าบอกว่าโอ้โหพี่ผมจอดติดไฟแดงอยู่ของผมดี
รถพ่วงชนท้ายเต็มแรงเลยฮะนี่ครับเย็นไปหมดนะฮะ

มาจากบ้านบึงครับ ครับจะไปไหนครับ จะไปกรุงเทพครับเข้า อ๋อ
ไปส่งของอะนะครับผมมาถึงนี่ก็เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จอดไฟแดงปกติครับ ครับ แล้ว จู่ๆเขามาชนท้ายเรา
ใช่ครับอ๋อเบรกก็น่าจะแตกอะนะไม่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นายชัยพิชิตนะชื่อชัยนามสกุลพิชิตอายุสามสิบปีคนขับรถพ่วงเล่าบอก
เขาขับรถมาก่อนถึงแยกไฟแดงพยายามแตะแล้วพี่ย้ำแล้วพี่โอ้โหมันไม่อยู่เบรกแตกพี่นะ
รถก็เลยไปเฉียวชนรถที่จอดอยู่ข้างหน้าตำรวจก็ให้คนขับรถคู่กรณีแจ้งประกัน
เพื่อดำเนินคดีแล้วก็คนขับรถพ่วงก็ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายส่วนค่าเสียหายก็เดี๋ยวเจรจาชดใช้กันไปครับ